สิบตุลาแล้วเหรอเออพฤศจิกา ค่ะ
คือถ้าย้อนไปยี่สิบสองตุลาเสีย แป้งนาโนดหนีไปเนี่ย จะเดือนหนึ่งแล้วนะ ค่ะ ใช่ค่ะ ยังไม่เจอตัวเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าไปเจอล่าสุดคือบนเขาใช่ไหมบนเขาบรรทัศน์ ใช่นับตั้งแต่วันที่ปะทะกับเจ้าหน้าที่ในวันที่แปดพฤศจิกายน
วันนี้วันที่สิบสามนะฮะที่อยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์นะครับถ้าเสียแป้งนาโนดยังอยู่ ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะวันนี้เดี๋ยวตามกันต่อหน่อยกันแล้วกัน ยังอยู่หรือเปล่าหรือยังมีชีวิตอยู่ไหมมันเกิดคำถามมากมายจริงๆ
คือถ้ายังอยู่เนี่ยอยู่ได้ยังไง ค่ะแล้วเจ้าหน้าที่ก็โอ้โหก็ต้องทุ่มเทปฏิบัติงานชาวบ้านก็เดือดร้อนมันหลายเรื่องนะพี่อุ๋ย
แต่วันนี้เขามีรายงานว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยอาจจะเริ่มถอนการปฏิบัติการในบางส่วนลงบ้างนะฮะ

ใช่ครับเพราะว่าสแกนพื้นที่มาเป็นเวลา สิบสาม วันนะฮะทุกผู้ชมครับ
นี่คือภาพของช่วงสายวันนี้นะครับ
ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง ตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงนะฮะ
พื้นที่เทือกเขาบรรทัศน์นี่กินรอยต่อทั้งตรังพัทธลุงสตูนนะฮะ
แล้วก็บางส่วนของสงขลาด้วย
แต่ว่าเชื่อกันว่าจากบ้านตระที่ฝั่งปะเหลียนของตรังเนี่ยอาจจะมาหนีออกทาง ตะโหมดพัทลุงนะฮะ
นี่เป็นภาพที่ศูนย์ปฏิบัติการไล่ล่าเสียแป้งนะฮะ
เสียแป้งนาโนตนักโทษชายที่หนีจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะฮะ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้วันนี้นำอาหารลงเรือหางยาวนะครับ
เพื่อไปส่งให้กับชุดปฏิบัติการไล่ล่าตามจุดต่างนะฮะ
ขณะที่เฮลิคอปเตอร์ของตำรวจนะครับ
วันนี้บินมาลงที่ริมอ่างเก็บน้ำเพื่อรับตำรวจพลร่มสองนาย
กับตำรวจชุดแดนไทยห้าสิบสี่จากพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกสองนาย ที่มีความชำนาญในการอ่านแผนที่ ส่งไปปฏิบัติหน้าที่บนเทือกเขาบรรทัด อ่านี่นะฮะชำนาญเรื่องของการอ่านแผนที่เลยนะฮะ ค่ะ
ก็นำขึ้นฮอแล้วก็พาไปโรยตัวลงสู่เบื้องล่างที่บนเทือกเขาบรรทัศน์
วันนี้หมอก็เยอะหน่อยนะครับมันก็เสี่ยงหน่อย
แต่ก็ฝนตกแล้วฝนหยุดตกแล้วนะฮะก็เอาไปโรยตัวลงเลย
จะได้ทุ่นแรงหน่อยนะฮะในการเดินขึ้นไปสมทบกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านบน
พันธุ์ตำรวจเอกสุริยาปัญญามังรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงนะครับ
วันนี้มาประชุมนะฮะเกี่ยวกับแผนปฏิบัติการรายวัน
เพื่อเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่
แล้วก็การตรึงกำลังในการไล่ล่าตัวเสียแป้งนาโนตนะครับ
แผนทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าต้องขึ้นอยู่กับการสั่งการลงมาของ
ทางตำรวจภูทรภาคเก้าที่ดูแลพื้นที่ทางภาคใต้ตรงนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งจะเป็นผู้บังคับบัญชาสั่งแผนปฏิบัติการทั้งหมด
มีรายงานนะบอกว่าเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่า
การประชุมวางแผนไล่ล่าตัวเสียแป้งเนี่ยแต่ละครั้ง
ชุดปฏิบัติการที่เขาทำหน้าที่แบบเดินไล่ล่าบนพื้นที่เทือกเขาเนี่ย
เขาไม่ได้เข้าประชุมด้วย เขาจะรอรับคำสั่งจากทาง ค่ะ
ผู้บัญชาการผู้บังคับบัญชาหัวหน้างานต่างที่ประชุมร่วมกันเนี่ย
จะสั่งมาอีกทีนึงมันเลยอาจจะเป็นช่องว่างหรือเปล่า
ทำให้การไล่ล่าตัวเสียแป้งสิบสามวันแล้วบนเทือกเขาบรรทัศน์
ยังคว้าน้ำเหลวเพราะตำรวจบางนายเนี่ย
เขาอยู่ในพื้นที่จะตรังสงขลาพัทธลุงแถวพื้นที่เทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย
เขาอยู่ในพื้นที่มานาน โดยเฉพาะด้านล่าง
ว่าจะหนีลงมาได้เนี่ยแต่เขาไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วย
บางทีมันมีช่องว่างช่องโหวในการสั่งการกันเนี่ย
มันก็เลยทำให้ยังไม่เจอตัวเสียแป้งหรือเปล่า ค่ะ
ถ้ำภูผาเพชรและเป็นเส้นทางที่ง่ายที่สุด
ถ้าเสียแป้งจะลงมาทางด้านนี้คือ
ถ้าเสียแป้งหนีด้วยยานพานะ
มันต้องผ่านทางนี้ทางเดียวเลยคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าหน้าที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่สับเปลี่ยนกำลังกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ

ยังคงส่งกำลังเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนพื้นที่เป้าหมายอย่างต่อเนื่อง
วันนี้ก็วนไปที่เส้นทางของชาวมันนิ
และเขตรอยต่อที่ชาวมะนิใช้เดินทาง
แล้วก็ยังปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิม
ตรงส่วนนี้ยังไม่ลดกำลัง

ยังปฏิบัติหน้าที่กันอยู่นะคะ

หลายคนก็บอกว่าเส้นทางบางเส้นทาง

รู้กันเฉพาะแต่พรานป่าหรืออะไรแบบนี้

เจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่ระหว่างการประเมินสถานการณ์

ศูนย์ปฏิบัติการในการไล่ล่าเสียแป้งค่ะ

เฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินได้นะคะ

ก่อนหน้านี้ฝนตกต่อเนื่องอยู่หลายวัน
แต่เทือกเขาบรรทัศน์นะคะ
เฮลิคอปเตอร์ยังบินเข้าไปไม่ได้

การส่งกำลังพลเจ้าหน้าที่เข้าไปที่เทือกเขาบรรทัศน์
วันนี้ก็ต้องใช้วิธีนั่งเรือหางยาว
เข้าไปในอ่างเก็บน้ำต่อด้วยการเดินเท้า
ขึ้นไปประจำจุดบนเทือกเขาบรรทัศน์

ก็มีการสับเปลี่ยนกำลังพลอยู่บ้างนะคะ
จากการสอบถามข้อมูลกับทางพันธุ์ตำรวจเอกสุริยาปัญญามัง
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง

ประชุมแผนปฏิบัติการรายวัน
ประชุมกับเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ปฏิบัติการ
คืออันดับแรกเลยอะค่ะก็ต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยของ
เจ้าหน้าที่ด้วยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่เองก็ต้อง
ปลอดภัย วางแผนตรึงกำลังพื้นที่บริเวณโดยรอบไอ้แผน
ตรงนี้มันยังเหมือนเดิมขึ้นอยู่กับการสั่งการของตำรวจ
ภูธรภาคเก้าที่เป็นผู้บังคับบัญชาหรือวางแผนปฏิบัติการ
ภาพรวมทั้งหมด พันตำรวจเอกสุริยาบอกว่า เนื่องจากสภาพ
อากาศนะคะเมฆฝนเยอะ ท้องฟ้าปิดเมื่อวานส่งชุดตำรวจ
เนี่ยขึ้นไปได้แค่สิบสองคน แบ่งกำลังเป็นสองส่วนนะคะ
หนึ่งคือชุดพิสูจน์ทราบเส้นทางด้านบนเทือกเขาบรรทัศน์
วางตำแหน่งตามเส้นทางและจุดสำรวจต่างๆเช่นน้ำตก
ท่าช้าง น้ำตกหม่อมจุ้ย บ้านป่าพง บ้านไร่ตก ก็จะแกะ
รอยเส้นทางการหลบหนีของเสียแป้งชุดที่สองก็จะเป็นการ
ตั้งด่านด้านล่างค่ะบริเวณโดยรอบอ่างเก็บน้ำคลองหัว
ช้างเพื่ออุดช่องว่างรอยต่อในการที่เสียแป้งอาจจะหลบหนี
ลงจากเทือกเขาบรรทัศน์ไปแล้วส่วนด้านบนเทือกเขาบรรทัศน์
ส่วนใหญ่จะเป็นกำลังชุดแดนไทยห้าสี่หรือหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ตำรวจภูทรภาคเก้าและกำลังกองร้อยต่อชดค่ายนเรศวร
จังหวัดเพชรบุรีซึ่งเป็นจุดที่ตำรวจผู้เชี่ยวชาญเส้นทางเดินป่า
ก็จะลุยกันในส่วนนี้นะคะเพราะว่าไม่ง่ายเลยการปฏิบัติหน้าที่
ในป่าบนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยค่ะมันยากมาก
ส่วนใหญ่คือแบกเสบียงอาหารกันขึ้นไปเองด้วยสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยด้วย
จะบินเฮลิคอปเตอร์ไปส่งเสบียงมันก็ไม่ได้ส่วนด้านล่างเทือกเขาบรรทัศน์
พื้นที่โดยรอบอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างก็จะเหลือกำลังพล
เฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงนะคะ
เฝ้าระวังตามเส้นทางหลบหนีทุกจุดค่ะครับ
ในมุมของชาวบ้านเนี่ยนะฮะบนพื้นที่เทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย
ตอนนี้ที่มีการวางกำลังแล้วก็ไล่ล่าเสียแป้งไปเนี่ย
เน้นไปทางฝั่งของพัทธลุงกับสตูน
ค่ะ เพราะว่าตอนปะทะเนี่ยอยู่ฝั่งของอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะฮะ
คือชาวบ้านตอนนี้ความรู้สึกเขาเนี่ยมันเหมือนกับมันอยู่สองมุมนะฮะ
หนึ่งก็คือถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ปรับแผนหรือว่าลดกำลังลง

ว่าตกลงเสียแป้งลงไปแล้ว

เออหรือตายไปแต่ยังหาศพไม่เจออะไรอย่างนี้มัน
แล้วถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ถอนกำลังไปโดยที่เอ๊ะเสียแป้งอยู่ไหน

แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ยังตรึงกำลังแบบนี้

ชาวบ้านห้ามเข้าไปในป่าลึกห้ามออกกลางคืน

ห้ามไปเอออะไรอย่างนี้หาของป่า
เขาก็เดือดร้อนเรื่องรายได้

ครับ ทางนี่คือคุณสอนแก้วนะฮะเป็นชาวบ้านหมู่หกตำบลปามพัฒนา
บอกว่าทุกวันนี้ต้องออกมากรีดยางแล้วนะที่กล้าออกมาเพราะว่า
มีเจ้าหน้าที่มาตรึงกำลังอยู่ หากถอนกำลังแล้วยังจับเสียแป้ง
ไม่ได้ยอมรับว่าก็ยังหวั่นใจนะฮะถ้ามีเจ้าหน้าที่อยู่จะอุ่น
ใจกว่า ส่วนคุณปียะนะครับเป็นชาวบ้านหมู่หกเหมือนกันนะฮะบอก
ว่าไม่ถึงกับกังวลนะครับหากเจ้าหน้าที่จะถอนกำลังเพราะว่า
ยังไงก็เชื่อว่ายังใช้ชีวิตตามปกติได้เชื่อว่าเสียแป้ง
คงไม่ทำร้ายชาวบ้าน หรือถ้ามีเจ้าหน้าที่อยู่เขาก็ไม่ได้
รู้สึกถึงขั้นว่ารำคาญนะเพราะเจ้าหน้าที่มาก็ปฏิบัติตัว

ถ้าว่าอยู่โตก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ มันไม่กลัวเลยไง อืมให้ ให้สามารถจับกุมได้ก่อน แต่ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ ครับ ก็ไม่ได้ไปได้ ไม่ถึงกับกลัวก็ใช้ชีวิตปกติเป็นไง คิดว่าเสี่ยแป้งเขาก็คง
ไม่ลงมาหรือว่าไม่มาทำร้ายเรา ครับ พอเจ้าหน้าที่ถอนกำลังออก
จากพื้นที่เนี่ย เรารู้สึกยังไงบ้างรู้สึกว่าจะเป็นกังวล
พัทลุงเนี่ยนะครับเราไปถามชาวบ้านนะครับที่ บางพูดนะฮะที่บ้านพูดอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุง
พื้นที่ตรงนี้จะมีการตั้งด่านของเจ้าหน้าที่ด้วยนี่แซคนัทวินนะฮะก็ไปถามคุณป้านะครับ อยู่ที่บริเวณด่านตำรวจกงหรานะฮะ คุณป้าอายุหกสิบเจ็ด
ตั้งด่านของเจ้าหน้าที่ทำให้ชีวิตประจำวันเนี่ยเปลี่ยนไปตอนกลางคืนก็นอนหลับบ้างไม่หลับบ้าง กลัวว่าจะมีการยิงประทะกันเกิดขึ้น
แล้วจะโดนลูกหลงได้รับอันตรายไปด้วย
แล้วก็กลัวว่าชาวบ้านเนี่ยจะถูกเสียแป้งจับเป็นตัวประกัน

ว่าอาจจะมีใครช่วยเหลือเสียแป้งแบบไหนอย่างไร
แต่หากมองตามวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ภาคใต้เนี่ย
ถ้ามีก็ต้องเป็นคนที่อาจจะรู้จักกัน
โป๊กปากโป๊กปากมันยิงไม่รู้ค่อยเป็นค่อยมายิงสักทีน่ากลัวลูก ก็กลัวกันนะลูก กลัว มาจับตัวเป็นประกันสักที
สำหรับแม่ว่าแม่ว่าไม่ต้องช่วยเหลือ
มันจับมาจับตัวประกันอีก

เราก็ไปเจอชาวบ้านที่ขี่รถผ่านด่านตรวจ
ของเจ้าหน้าที่แถวนั้นพอดีนะฮะ

ตำรวจมาตั้งคอยตรวจจับเสียแป้งอันนี้มันก็มีมุมดีอยู่เหมือนกันนะ
คือกลางคืนเนี่ยเงียบสงบดีเหลือเกิน
ปกติเนี่ยโอ้โหวัยรุ่นเด็กแว้นนี่เต็มเลย

ใช่ไม่รู้จะเอายังไงดีนะฮะ
ขณะเดียวกันเนี่ยถามว่ากลัวเสียแป้งไหม

จะจับได้หรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่
แต่เชื่อว่าการไล่ล่าเสียแป้งบนเทือกเขาบรรทัศน

ถ้าเสียแป้งยังอยู่บนเขาบรรทัศน์จริงเนี่ย
เชื่อว่าคงอยู่ได้ไม่เกินหนึ่งเดือนหรอก
ส่วนที่ว่าจะมีคนในพื้นที่ช่วยเหลือหรือไม่
ถึงอยู่ได้มานานเหลือเกินสิบกว่าวันแล้ว

เพราะเสียแป้งคงไม่น่ารอดถ้าอยู่ลำพัง
ในสภาพป่าตอนนี้ที่แบบโอ้โหชื้นฝนตก

บางคนบอกการช่วยเหลือเสียแป้ง
ก็ต้องจากคนในพื้นที่นี่แหละ

แต่ถ้าไม่รู้จักกันเนี่ยเขาไม่ช่วยหรอก คนแถวนี้เขากลัวไหมว่าเสียแป้งยังไม่โดนจับหรือว่าอะไรเงี้ย ไม่ไม่ไม่ กลัวกลัวอะไรมันไม่ทำอะไรกับเรา เออนอกจากว่าเขาปาต้ากันเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นน่าจะกลัว เพราะเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ตำรวจตั้งด่านแบบนี้อุ่นใจไหมพี่หรือว่า ก็ก็ตั้งไป
อยู่ไปนะก็ไม่มามั่วอะไรกับเรา คนจะอยู่บนนั้นได้จริงไหม สิบสองวันแล้ว อยู่ได้

ไม่ติดกล้วยได้บุฉันก็อยู่ปกติ
ตำรวจยังจับไม่ได้ไม่กลัวกันเลยล่ะ ไม่ไม่กลัว ไม่กลัวเพราะว่า ก็ก็ไม่รู้จักหน้าเขากันถึงเขาไม่ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้หลายเลยยันนะ ไม่รู้จักหน้าตายบอกอยู่บนเรือถึงเพียงไหนเนี่ยใน

ตัดในตัวตัดประนั้นนี่ตัวจริงกับมันปบมาเล่น สิบสามวันแล้วยัง
นะครับล่าสุดวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา เราไปได้เส้นทางใหม่นะฮะที่ชาวบ้านเขาบอกว่าแหมเสียแป้งอาจจะหนีทางนี้ก็ได้ อ่านี่คือคุณออสซี่ดนรวีนะฮะดนรวีสุดพุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้
ลงพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่า
ในฝั่งของอำเภอศรีบรรพฤษจังหวัดพัทธลุงนะฮะ
เป็นพื้นที่ติดต่อกับเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัศน์
ที่มีรอยต่อระหว่างจังหวัดพัทธลุงกับจังหวัดตรัง
เพื่อสำรวจ เส้นทางการเดินบนแนวเขานะฮะ
จากจุดที่เสียแป้งยิงประทะกับตำรวจเนี่ย
มันสามารถที่จะหนีจากฝั่งนั้นเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มาที่พื้นที่ราบตรงนี้ได้นะครับ
อุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่า
เพราะเดินทางโดยรถยนต์ต่อไปยังทะเลน้อย
อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงก็ได้นะฮะ
ซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่ติดต่อไปถึงอำเภอระโนธจังหวัดสงขลานะครับ
ซึ่งจุดเริ่มต้นที่คุณออสซี่ดนรวีผู้สื่อข่าวของเรา

นั่งมอเตอร์ไซค์มากับชาวบ้านที่ชำนาญเส้นทางนะครับ
จากในหมู่บ้านมาถึงตีนเขาระยะทางห้ากิโลเมตร
จากนั้นก็ต้องเดินเท้าขึ้นเขานะฮะ
ผ่านสวนผลไม้สวนยางพาราของชาวบ้าน
สภาพเส้นทางตอนที่ลงจักรยานยนต์แล้วเดินเท้าต่อเนี่ย
ตลอดสองข้างทางก็นี่ฮะ
มีสวนยางพารามีป่ารกทึบมีเหว มีความลาดชัน
มาถึงตรงนี้นี่ด้านล่างจะมีน้ำตกไหลผ่านอีก
ถ้าจะไปต่อก็ต้องเดินข้ามลำทานน้ำตกด้วยนะฮะ
แต่มันจะมีเส้นทางที่เขาก็ใช้สัญจรกันอยู่นะ
นี่นะครับ เราเดินทางมาตรงนี้เนี่ย
ขึ้นไปสองกิโลเมตรนะครับ

ก็ถามกับชาวบ้านที่นำทางมาให้เนี่ยบอกว่า
หากเดินทางมายังจังหวัดตรังเนี่ยจะมาได้สองทาง
แต่สำหรับด้านบนเขาค่อนข้างเป็นป่ารกทึบแล้วก็มีต้นไม้กีดขวางมาก
ชาวบ้านไม่นิยมเดินมาเส้นทางนี้
แต่อีกเส้นทางที่ทีมข่าวของเรากำลังจะเดินทางไปเนี่ย
ถือว่าเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านใช้สัญจรเพื่อหาของป่าด้วยนะครับ
แล้วก็ต้องเดินเท้าต่อไปอีกนะฮะ
จนไปเจอขนำของชาวบ้านสร้างไว้กลางป่า แล้วก็เหมือนกับหลายๆ
ที่ไปเจอแล้วครับนี่เห็นไหมฮะเพราะว่าเขาจะทิ้งพวกอุปกรณ์เครื่องครัวเตรียมพร้อมเอาไว้สำหรับการทำอาหารถ้าต้องมาอยู่แถวนี้ แล้วบริเวณพื้นดินก็ยังพบกระสุนปืนลูกซองขนาดเบอร์สิบสอง

มาถึงจุดนี้เนี่ยทางคุณอโนชานะครับหรือว่าน้องคิว
เป็นชาวบ้านที่พาคุณออสซี่โดลวีมานะฮะ
บอกว่าหากเดินเท้ามาจากบ้านด่านบนเขาบรรทัศน์
มาถึงจุดนี้ระยะทาง สิบห้า กิโลเมตร
หากคนที่เดินเขาเป็นประจำใช้เวลาเดินทางประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง
ก็น่าจะใช้เวลาเดินทางสัก เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง
เมื่อเดินทางมาถึงขนำตรงนี้เนี่ยส่วนมากต้องแวะพักก่อนนะฮะ
เพราะตรงนี้ยังไงก็มีอุปกรณ์ในการทำอาหารของชาวบ้านแขวนทิ้งเอาไว้อยู่แล้วนะครับ

มันจะเล็กไปเรื่อยๆคือถ้าว่าเดินทางมาเนี่ยก็ต้องเวกินน้ำแล้วต้องหนังป้อนไกลอยู่แล้ว อ๋อไม่จะเป็นจุดพักประจำเลย ที่ชาวบ้านก็จะพักแค่นั้น มัน มันจะบ้านเดินก็ต้องปักสีน้ำอยู่ตลอด แต่ว่าเราไม่ได้ป้ายน้ำไป ครับ จากนั้น ทีมข่าวของเรานะฮะคุณ
ซี่ดนรวีนะครับก็เดินเท้าต่อเข้าไปในป่าลึกซึ่งตลอดเส้นทางก็คับแคบนะครับ ก็ต้องพกมีดไปด้วยเอาไว้ฟันต้นไม้ที่ขึ้นกีดขวางเส้นทางนะครับ
ลำทานไปอีกจุดหนึ่งได้นะฮะซึ่งค่อนข้างลาดชันแล้วก็ทางเดินนี่ก็รกมากนะครับ เราได้ไปเจอกับห้วยน้ำตกนะฮะ แม่แล้วไปเจอซองถุงขนมอีก
แล้ว เจออีกสามถุง อ่านี่นี่นี่ ค่ะ แล้วก็เจอแถวแถวน้ำอีกแล้ว ของเจ้าหน้าที่อีก
หรือเปล่า เป็นขนมปังนะนี่ขนมปังนะฮะ ทางน้องคิวที่นำทางมาบอกว่าจุด
นี้เป็นจุดสุดท้ายเวลาชาวบ้านเขาเดินข้ามเขามาจากพื้นที่
บ้านด่านจังหวัดตรัง แถวที่นู่นปะทะเสียแป้งตรงนู้นถ้ามาถึง
ตรงเนี้ย มันจะมาถึงแถวแถวพัทธลุงก็ต้องมาหยุดแถวนี้ก่อน นะมัน
เข้าเขตอำเภอศรีบรรพฤษจะแวะพักระหว่างทางนะฮะแถวนี้แวะตกปลา
ก็ได้นะฮะมีลำทานมาแบบนี้เนี่ยมีปลาเยอะอยู่สองชนิดชาว
บ้านเรียกว่าปลามัดกับปลาหวด ถามว่าจะจะหาปลาจะตกปลากัน
เดือนอะไรพวกนี้นะฮะ ก็เอาไม้เหลาให้แหลมแล้วก็แทงไปที่
ตัวปลาก็ได้ถ้าไม่มีเบ็ดไม่มีเหยื่อมาเอาไปทำอาหารได้เลยนะฮะ
ถามว่าใช้วิธียังไงปรุงอาหารก็จะมีแก๊สกระป๋อง
แล้วเตาขนาดเล็กเขาจะเตรียมมา
ซึ่งพวกนี้ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีควันไฟนะครับ
และช่วงกลางคืนแถวนี้ซ่อนตัวได้ตามโขดหินแล้วน้ำมันตื้นด้วย
เหนือจากปลานะฮะหาผักหาผลไม้ป่ากินก็ได้
เทือกเขาบรรทัศน์แถวนี้เนี่ยจะมีหน่อไม้จากต้นพุทธจ่าง
ถ้าใครรู้จักนะฮะอย่างชาวบ้านหรือว่าพรานป่าคนนำทางเนี่ยเขารู้จักนะครับ
ใช้มีดฟันลำต้นปอกเปลือกด้านนอกออกให้หมดนะฮะ
มันจะเห็นแกนหน่อไม้ด้านในก็เอามาแกงเอามาประกอบอาหารกินได้นะครับ
หรือก็ยังมีพวกยอดลำพายมีลูกฉิ่งที่สามารถ นี่ตัดจากต้นมากินสดก็ได้นะครับ
เส้นทางนี้ชาวบ้านนิยมเดินมาหาของป่าแล้วก็หาปลาจากลำห้วยนะฮะ
แต่น้อยคนจะมานะครับเนื่องจากเป็นป่ารกทึบค่อนข้างอันตราย
แต่ส่วนตัวเนี่ยน้องคิวอโนชาที่นำทางเรามาบอกว่า
หากเสียแป้งจะหนีมาถึงตรงนี้เนี่ย ถ้ามาเนี่ยโอ้โหกลางวันเนี่ยถึงจะเดินได้
กลางคืนนี่หมอกขึ้นเยอะมาก ต่อให้มีไฟฉายติดตัวเนี่ย

จุดนี้คือน่าจะเป็นจุดสุดท้ายของการเดินมาจากตรังเลยครับ
เพราะว่าแหล่งน้ำแหล่งนี้คือเป็นจุดตายแล้วแหละ

อ่าส่วนมากพักกันบ่อยไหมแค่แค่นี้
ก็ไม่ค่อยบ่อยครับแต่ว่าคนไม่เดินไป
ริงๆเลย อืมผักตรงจุดเนี้ยทำอะไรได้มั้ง
ก็ต้นมาก็จะนั่งเนี่ยมาคนชาวบ้านมาตกปลาอะไรแบบเนี้ย

การดำรงชีพในป่าชาวบ้านเขาจะนิยมเดินกันกี่โมง
ก็ช่วงช่วงตุ่มเลย
เขาก็เดินกลางคืนเหรอทำไมเขาถึงเดินกลางคืนนะครับ

เราจะมากามกว้างกันจะเดินกลางวันต้นมา

แต่ว่ากบเล่นคือตรงกลางคืน
หลังจากนั้นนะฮะคุณนอสซี่โดลวีผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ช่างภาพเราด้วยนะฮะเราก็เดินเท้าเพื่อลงจากเขาแล้ว
เพราะว่าคนนำทางเขาบอกมันจุดได้แค่ตรงนั้นแหละ

อ่ามันน่าจะมาสิ้นสุดตรงนั้นแล้วนะครับ
ก็จำลองเหตุการณ์ถ้าเดินมาถึงจุดพักที่ห้วยน้ำตก

มาถึงจุดที่รถยนต์สามารถขึ้นไปจอดรอได้นะครับ
แล้วเราก็ลองขับรถไปตามถนนหลักในพื้นที่อำเภอศรีบรรพฤษนะฮะ
ซึ่งมันจะเชื่อมต่อไปยังทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง

ระหว่างทางตอนนี้ไม่มีการตั้งด่าน

สมมุติถ้าเสียแป้งหนีมาถึงแถวนี้แล้วไปต่อที่รถเนี่ย
ออกควนขนุนพัทธลุงได้เลยนะฮะ
พื้นที่ทะเลน้อยจะเป็นเขตรอยต่อกับอำเภอระโนธจังหวัดสงขลานะครับ
ถ้าเสียแป้งหนีมาทางเส้นทางนี้เนี่ย
ต้องขับรถไปตามถนนนครศรีสงขลานะฮะ

ทั้งไปลงเรือหนีต่อก็ได้นะฮะ

ได้นะครับเพราะฉะนั้นถามว่ามันเป็นเส้นทาง
ที่ไปถึงไหนได้ต่อเนี่ยโอ้โหไปถึงนู่นอะ เข้าอำเภอเมืองสง
ขลา ไปต่อสะเดา
ชายแดนไปประเทศเพื่อนบ้านก็ยังไปได้เลย

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมมาดูบรรยากาศและสถานการณ์ล่าสุดกันหน่อย
คือผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่ก็บอกว่าบรรยากาศมันก็ยังเหมือนเดิม

ท่ามกลางคำถามว่าแล้วเจ้าหน้าที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ไปจนถึงเมื่อไหร่

คุณผู้ชมคะเราไปติดตามการรายงานสดจากคุณแซคนัทวินนะคะ
รายงานมาจากด่านตรวจอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงค่ะ
คุณผู้ชมครับ สิบสาม วันในการไล่ล่าเสียแป้งนะครับ

จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าสรุปแล้วเนี่ย
เสียแป้งอยู่ยังอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์หรือเปล่านะคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่พบเลยนะครับว่ามีความเคลื่อนไหวอะไร

แล้วก็หลักฐานที่พบบนเทือกเขาบรรทัศน์ที่เป็นหลักฐานใหม่
ก็ยังไม่มีเช่นเดียวกันนะครับแน่นอนแหละครับคุณผู้ชมครับ
ว่าการตั้งด่านแต่ละจุดนะครับบริเวณเทือกเขาบรรทัด
ในพื้นที่ของจังหวัดพัทธลุงเองจังหวัดตรังแล้วก็จังหวัดสตูล
ตอนนี้ส่งผลกระทบกับชาวบ้านโดยหลักเลยนะครับ
ชาวบ้านที่ขึ้นไปกรีดยางหลายคนก็ขึ้นไปกรีดไม่ได้
รวมถึงบางคนกรีดตอนกลางคืนก็ต้องเปลี่ยนมากรีดกลางวันครับ
ปักหลักอยู่ในขณะนี้นะครับอยู่ที่อำเภอกงหรานะครับ
จังหวัดพัทธลุงเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูนะครับ

เนื่องจากว่าตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สัญจรนะครับ

ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะมีการตั้งด่านกันตรวจแบบนี้คุณผู้ชมครับ
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยคุณผู้ชมที่เข้ามาจุดนี้นะครับ

การตั้งด่านหรือว่าการไล่ล่าเสียแป้งส่งผลกระทบอะไรบ้างไหมครับตอนนี้

ก็โอเคครับที่ได้ตั้งด่านอย่างนี้ครับ
คือความปลอดภัยอะไรก็หลายอย่างครับ
อยากให้สถานการณ์จบเร็วๆไหมครับเพราะตอนนี้ยืดเยื้อมากเลยพี่
ครับอยากให้จบเร็วครับเพราะว่าชาวบ้านเขาได้ทำ ทำงานทำอะไร ขึ้นเขาขึ้นอะไรได้ครับ

รถก็จะมีการปล่อยออกจากที่บริเวณด่านตรงจุดนี้นะครับ
แต่สิ่งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เราบอกว่าตอนนี้
ผู้นำชุมชนเองก็ต้องรับปัญหาความเดือดร้อนจากชาวบ้านที่สะท้อนเสียงกันมา
ยังหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ฝากถึงผู้ที่เป็นผู้บังคับบัญชานะครับ
ให้เร่งคลี่คลายสถานการณ์ในการไล่ล่าเสียแป้ง
ต้องหาข้อสรุปคุณผู้ชมครับว่าสรุปแล้วเสียแป้งยังอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
หรือว่าไปอยู่ที่อื่นแล้วถ้าอยู่ที่อื่นควรที่จะมีการคลี่คลายสถานการณ์ตรงนี้หรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวเราจะคุยกับทางด้านกำนันนะคุณผู้ชมครับ
กำนันแห่งที่นี่เลยนะฮะท่านกำนันนฤทธิ์ขำนุรักษ์นะครับ
ท่านกำนันนะฮะท่านกำนันครับสอบถามหน่อยฮะว่า
สถานการณ์ตอนนี้ชาวบ้านโอ้โหเสียงวิภาควิจารณ์กันเยอะแยะเป็นยังไงบ้างฮะ
เสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็ อันนี้ก็หลายหลายมุมมองนะครับ
หลายความคิดเห็นมันมันไปทิศทางเดียวกันไม่ได้นะครับต้อง
ต้องสอบถาม ไปทั่วๆนะครับคือไอ้ส่วนผลกระทบเนี่ยมันก็แน่นอนว่าเกิดเหตุการณ์เนี่ย
ไม่ว่าไม่ว่าเหตุการณ์มันจะเป็นอย่างไร มันก็มีผลกระทบทั้งนั้นนะครับ
ทีนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจการการทำงานของฝ่ายต่างเนี่ย
ทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะครับ มีหน้าที่กันทั้งนั้นนะครับ
แต่ละคนก็ทำตามหน้าที่กัน ถ้าเราเปรียบเทียบว่าทุกคนไม่
ทำตามหน้าที่นักข่าวนี้ก็ปิดเครื่องแล้วก็เก็บข้องเก็บ

เจ้าที่ตำรวจถ้าเมื่อไหร่เขาไม่ปฏิบัติหน้าที่
ก็ไม่รู้จะมีหน้าที่กันไว้ทำไม
กำนันผู้ใหญ่บ้านรักษาความสงบเรียบร้อยก็

และทุกคนต้องเข้าใจว่าทุกคนนะที่นี้เนี่ยมีผู้บังคับบัญชาทั้งนั้นนะครับ
ทุกคนจะต้องทำตามบทบาทหน้าที่ของตัวเอง
และภายใต้การคำสั่งของผู้บังคับบัญชา

ขอให้ทุกคนได้เข้าใจด้วยว่ามันเป็นการปฏิบัติหน้าที่
ส่วนผลกระทบจะเกิดกับใครมั่งนั้น
ผมเข้าใจนะครับชาวบ้านก็ได้รับความเดือดร้อนในบางเรื่องนะครับ
แต่ว่า ถ้าบางเรื่องมันมันเกิดผลกระทบกับ กับภาพรวมเนี่ย
เราก็ต้องก็ต้องเข้าใจการทำงานนะครับ
หลายเรื่องเนี่ยเรื่องที่ชาวบ้านเราช่วยกันได้เราก็จะช่วยกันเต็มที่ทุกเรื่อง
แล้วก็บางเรื่องที่มันต้องเสียสละเราก็ต้องเสียสละ
แล้วก็ถ้าบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่กระทบจริงต่อรายใดเนี่ย
เจ้าที่ผู้ปฏิบัติโดยตรงเนี่ยเขาก็พร้อมจะดูแลนะครับ
ผมเองเนี่ยอย่างผมเป็นกำนันเนี่ยนะครับ
ถ้าพี่น้องท่านใดมีผลกระทบในเรื่องเรื่องใดนะครับ

คราวนี้สอบถามหน่อยครับว่าชาวบ้านกลัวเสียแป้งกันหรือเปล่า
เสียแป้งก็ยังจับไม่ได้จะมีชีวิตความปลอดภัยอยู่กันยังไงขึ้นไปกรีดยาง
โดนจับเป็นตัวประกันหรือเปล่าชาวบ้านก็พูดมาแบบนี้ครับ
เรื่องเรื่องเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับมันมันก็เป็นเรื่องที่ อยู่ในใน
แน่นอนว่าผู้ร้ายนะครับผู้ร้ายเนี่ยคนดีเขาก็กลัวผู้ร้ายนะครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติ
ทีนี้ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับทางด้านฝ่ายต่างที่มีหน้าที่เนี่ย
ก็ต้องทำเรื่องราวนี้ให้มันให้มันเสร็จสิ้นโดยโดยเร็วที่สุดนะครับ
โดยโดยเร็วนี่หมายถึงว่าถ้าสรุปได้ว่าเหตุการณ์ข้างบนนี้นะครับมันปลอดภัยแล้วเนี่ย
ถ้าสรุปว่ามันปลอดภัยแล้วความหมายของผมปลอดภัยก็คือว่า
ผู้ร้ายไม่ได้อยู่ณที่นี้แล้วสมมุตินะครับประเมินเด็ดขาดว่าผู้ร้ายไม่ได้อยู่ณที่นี้แล้ว
ก็ประกาศว่าพื้นที่เนี้ยมันปลอดภัยอ่าใช่ไหมครับทีนี้ถ้าประเมินว่า
ยังมีอันตรายอยู่ ถ้าเกิดว่าทางฝ่ายเจ้าที่ก็ทิ้งพื้นที่ไปเนี่ยนะครับแล้วถ้าเกิดผลกระทบอะไรกับชาวบ้านขึ้นมาเนี่ย
ฝ่ายที่รับผิดชอบก็ต้องเป็นฝ่ายเจ้าหน้าที่อยู่ดีนะครับที่ละเลยพื้นที่ละเลยการปฏิบัตินะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมอยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับระหว่างความเดือดร้อนพี่น้องประชาชน แล้วก็ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่เนี่ย
ยินดีพร้อมรับทุกทุกปัญหาทุกฝ่ายนะครับยินดีจะนำเสนอต่อพี่น้องประชาชนเดือดร้อนอะไรก็มาบอกกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อันนี้อยากให้ทุกท่านเนี่ยนะครับเข้าใจการทำงานของของแต่ละฝ่าย แล้วก็เรื่องความเดือดร้อนนั้นนำมาเลยครับมาบอกพี่น้องมาบอกผู้นำของท่าน
ทุกอย่างน่าจะได้รับการแก้ไขได้นะครับ

ที่ชื่อก็คือหน่วยงานของกระทรวงมหาดไทยนะครับ

วันนี้วันที่สิบสามแล้วพรุ่งนี้วันที่สิบสี่
หลังจากที่มีการประทะกันบนเขาหัวช้าง

ว่าสรุปแล้วความปลอดภัยของชาวบ้าน

การควบคุมสถานการณ์การไล่ล่าเสียแป้ง

ราะว่าตอนนี้ยืดเยื้อมาจนสองอาทิตย์แล้วนะครับ

รายงานสดจากที่อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงครับ

ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของ
ผู้บังคับบัญชา คือถ้าจะมีคำถามมายังเจ้าหน้าที่
ที่กำลังไล่ล่าเสียแป้งกันอยู่เนี่ยเอาละ

มันอาจจะต้องมีคำถามไปถึงเจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้ทำหน้าที่

คือเสียแป้งไม่ได้เก่งจนแบบจนแบบ
สะดอกกุญแจแหกคุกแหกโรงพยาบาลหนีนะ

จริงแล้วเรื่องนี้คือเจ้าหน้าที่
พร่องในหน้าที่เสียแป้งเลยเนี่ย

แล้วเจ้าหน้าที่ที่เขาต้องทำหน้าที่ในการไล่ล่าก็เลย
มาทำหน้าที่อยู่นี่ไง เดี๋ยว โอ้ย